แบบนี้นะคะพาคุณผู้ชมแวะมาดูสองหนุ่มหล่อค่ะ
คนหนึ่งเป็นพระเอกดังนะคะหมากปรินอีกคนนึงนะคะ
นักร้องดังเช่นเดียวกันแซมอภิวัฒน์
เขาไปออกงานเดียวกันคุณผู้ชมดิฉันเพิ่งรู้นะคะว่า
คุณหมากปรินเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่สแตม

กรี๊ดหนักมากถึงลงขั้นลงรูปนี้เลยค่ะ
แฟนคลับพี่สแตมฉันแล้วหนึ่ง
มีอีกรูปนึงนะคะไปยืนกรี๊ดข้างขอบเวทีเลยค่ะ
คือเขาชอบเพลงมากนะคะแล้วดิฉันเห็นตอนนึง

มาขอเบอร์พี่สแตมก็เลยแอบคิดกันว่า
หรือว่าเขาเตรียมจะแบบว่าให้ไปร้องเพลงงานแต่งเขาหรือเปล่า
อันนี้คิดไปถึงนู่นนะคุณผู้ชมอ่านไหนได้เจอพี่สแตมแล้วนะคะ

ก็อย่างที่ทราบนะคะช่วงโควิดแรกต้นปีเขาติดโควิดไง
ก็อัปเดตกันสุขภาพตอนนี้ดีขึ้นนะคะ

ส่วนเรื่องงานนะคะตอนนี้ก็ทำเพลงอยู่นะคะ
แต่ว่าคือจริงเนี่ยเขาทำเพลงส่งที่ญี่ปุ่นนะคะ
แต่ไม่ได้ไปเพราะว่าเขามีผลงานเพลงที่นู่น

รวมไปถึงนะคะบอกว่าตอนนี้ก็มีเพลงแล้วล่ะค่ะ
ปีหน้าได้ฟังเต็มแน่นอนนะคะ
ถ้าสถานการณ์ขี้คลายค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศแบบนี้

ร้องกันแบบว่ามีแฟนคลับแบบร้องกันอยู่เยอะเนี่ยแหละค่ะ

เอาไปอัปเดตทั้งหมดกับพี่สแตมกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่เป็นงานที่สองเลย

คนดูก็ยัง เว้นระยะอยู่
แล้วก็อาจจะสนุกสนานไม่ได้มากนัก
ปีหน้าก็มีเพลงเพียบเลยครับ
มีเพลงเพียบเลยแล้วก็จะมีเพลงหนังด้วยนะครับ

คิดถึงมากไม่ได้ไปสองปีแล้วเต็มๆนะครับ
ก็มีผลงานที่นู่นแต่ว่าปล่อยทางเน็ตเอา
แบบว่าพูดญี่ปุ่นได้อยู่ไหมคะลืมไปบ้างยังเนี่ยตอนนี้